ขอพาไปหาอะไรชื่นใจชื่นใจทานสักนิด นึงเป็นเครื่องดื่มได้ เลยครับ

เป็นร้านนมสดร้านนี้มีชื่อว่าเล็กนมสด

ขายคู่เมืองอุบลมานานประมาณยี่สิบปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
ถึงแล้วเล็กนมสดร้านนี้นะคะ
อยู่ที่ถนนอุปลีสารค่ะ
คือร้านนี้เป็นร้านเด็ดเมืองอุบลมาก
ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยก็ซื้อกันเวียนกันไปซื้อ

มีทั้งนมสดนมสีชมพูชาเขียวชาเย็นนะคะ

เมนูที่ไปแล้วต้องสั่งก็คือนมสดกับนี่ขนมปังปิ้ง
ว้าว และที่สำคัญขนมปังปิ้งร้านนี้มีหลายหน้ามากคุณค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่ขนมปังปิ้งขนมปังนึ่งขนมปังสังขยาผลไม้
เมนูเขาหลากหลายมากคุณ อ่านสิ ดูสิอ่านไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียว ไหนขอดู สิ โอ้โ ห
เยอะมากจริงมีทั้งหน้าแบบคาวก็มีหน้าหวานก็มี
ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ได้หลายอย่างด้วย
ที่สำคัญทานคนเดียวด้วยไม่แบ่งนะคะ
นี่เป็นขนมปังสังขยาเป็นของขึ้นชื่อของเขา
เด็ดมากคุณค่ะดูค่ะอันนี้เป็นขนมปังสังขยาราดด้วยไอศครีม

ใช่แล้วนะคะใครผ่านไปผ่านมาเมืองอุบล
อย่าลืมแวะเวียนไปร้านเล็กนมสดนะคะ
เกตของร้านนี้นะคะในร้านก็จะตกแต่งบรรยากาศคล้ายกับสวน
เหมือนกับฟาร์มก็จะมีสถานที่ให้เราไปถ่ายรูปเล่นเยอะมาก

ก็จะเหมือนเป็นรูปหมีใช่ที่เราไปถ่ายรูปมา นึกว่าคุณชนะ
เก็บภาพมาฝากเล็กๆน้อยๆก็นะสายเซลฟี่ อย่างเราครับ ดิฉันว่า

เล็กน้อยคุณดูสิสองสามแชะเท่านั้นเอง

ไอ้ที่เราเห็นสองสามแชะเนี่ยนะครับเขาถ่ายเป็นชั่วโมงนะ
ไม่จริง ไม่จริงทานนานกว่ามัวแต่แชะไปแชะมา